จะบอกว่าโค้ง สุดท้ายแล้ว
ขอบคุณ โค้งสุดท้ายแล้วเรื่องตัว เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้

จะเป็นความหวังของใครหลายคนนะคะรวมถึง
มีตัวเลขอะไรมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า

ฉันเห็นแค่ดำตะคุ่มตะคุ่มฉันยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
เริ่มที่บ้านนี้เป็นบ้านแม่แก้วสุดารัฐไง

แม่ของณเดชนคุกิมิยะนี่แหละ
โพสต์คลิปที่มีลูกเป็นลูกนะ
ลูกตัวเงินตัวทองเข้าบ้านอีกแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ชอบมีสัตว์แบบแปลกมาเข้าบ้านแม่แก้วอยู่เรื่อยเลย
มารอบนี้ก็เป็นลูกตัวเงินตัวทองเล็กเนี่ยวิ่งเข้ามาในบ้าน
ไปเลยเลขที่บ้านอะไรแค่นั้นแหละ
ก็ใจเย็นเดี๋ยวเธอต้องให้เขาฉันเนี่ยเล่าบรรยายก่อนนะ

แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าโชคเข้าบ้าน
แต่ว่าออกไปแล้วจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด

เท่านั้นยังไม่พอเหล่าแฟนคลับต้องบอกว่าเฮลาโลเลยนะ
เข้าไปคอมเมนต์กันเพียบเลย

บ้านเลขที่
บ้านเลขที่อยู่ไหนจ๊ะแม่แก้วจ๋าเออ
แต่ว่าแม่แก้วเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปตอบตัวเลขบ้านเลขที่นะคะ

เออฟังเป็นข้อมูลนะคะว่าถ้าจำไม่ผิดมันมีเลขหนึ่งด้วย

อาจจะทำให้เจ้าของบ้านได้โชคได้ลาบ
เขาว่าอย่างนี้ข้อมูลเพิ่มเติมคลิปนี้

ความยาวคลิปเนี่ยก็สี่วินาที

งานละเอียด เออนะคะเอาต่อกันที่บ้านคนนี้บ้างค่ะ
มีตัวอะไรไม่รู้เข้าบ้านเหมือนกัน

งูตัวใหญ่เข้าบ้านจ้ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเวลางูเข้าบ้านเนี่ย
เขาให้โชคตามเลขที่บ้านเลยหรือเปล่า

แต่ทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยทำดี

แต่ว่าใบ้ละกัน

ตัวเงินตัวทองก็เดินตัดหน้ารถเหมือนกัน
จะไปถามใครไกลถามเรือนขวัญดีกว่ารถเธอทะเบียนอะไร
ขับรถมาที่ออฟฟิศ
แล้วอยู่ดีเราก็วาดเอ๊ะทำไมตัวแบบใหญ่อยู่ข้างหน้า

เดินผ่านไปเบาโชว์ลีลาอลังการ

มันไม่ใช่ตัวเลขอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราใฝ่ฝัน

ผลสลากินแบ่งรัฐบาลกันได้กับไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะ